คุณผู้ชมมาร่วมกันส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
เมื่อลูกสาวเนี่ยวัยเจ็ดขวบป่วยเป็นโรคทาราซีเมีย
รอการปลูกถ่ายไขกระดูกจากน้องชายวัยสี่ขวบ
ทีนี้ก่อนที่จะรักษาคุณหมอเองก็ต้องมีการไปตรวจโควิด สิบเก้า
น้องชายด้วยว่ามีเชื้อหรือเปล่า
ผลปรากฏว่าไปพบเชื้อโควิด สิบเก้า ในน้องชายวัยสี่ขวบเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมเราจะมาค่อยไล่เลี่ยงการรักษาของพี่น้องสองคนนี้
ให้ฟังกันนะคะว่าเป็นมาเป็นไปอย่างไร
คือเรื่องราวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของน้อง
ได้นำมาบอกเล่าในเพจศิลากับจินตนาการ
ที่คุณพ่อคุณแม่เขาตั้งใจทำขึ้นมาเลยค่ะ
เพื่อบันทึกเล่าสิ่งต่างๆขั้นตอนการเยียวยารักษาโรคทาลัสซีเมีย

และการบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดของน้องชายวัยสี่ขวบให้พี่สาว
หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับผู้อื่น
ที่มีประสบการณ์คล้ายกับครอบครัวของเขานั่นเอง
โดยเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบที่ป่วยเป็นโรคทาราซิเมีย
คุณหมอก็ตรวจเชื้อโควิด
ตรวจก่อนว่ามีหรือไม่เป็นอันดับแรก
เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีโรคใดๆแทรกซ้อน
หลังจากนั้นก็จะนอนในห้องปลอดเชื้อ
ซึ่งก็ต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เพื่อทำการปลูกถ่ายไขกระดูกใช้เวลาประมาณหกสัปดาห์
โดยในแต่ละวันเนี่ยนะคะน้องจะต้องให้ยาเคมี
ผ่านทางสายที่เจาะบริเวณหน้าอก
พร้อมกับดูดเลือดไปตรวจหกครั้งต่อวัน
เพื่อทดสอบว่าร่างกายสามารถรับยาเคมีได้ต่อหรือไม่
จนกระทั่งวันที่ สิบหก เมษายน
ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สิบของการรักษา
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องพาน้องชายวัยสี่ขวบมาแอดมิดด้วยเหมือนกัน
เพื่อเตรียมผ่าตัดเอาสเต็มเซลล์ในวันรุ่งขึ้น
คุณหมอเองก็ต้องมีการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
ก่อนด้วยเพื่อจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
แต่ผลตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ช่วงค่ำเจ้าของไข้คุณหมอโทรมาแจ้งคุณแม่
แจ้งว่าต้องส่งลูกชายไปรักษาตัวอีกโรงพยาบาลแล้วนะคะ

เพราะว่าเอ็กซาเรย์พบสิ่งผิดปกติในปอดของน้องชายวัยสี่ขวบ
วันที่ สิบเจ็ด เมษายนคุณพ่อคุณแม่ก็โพสต์
แจ้งผลตรวจโควิดของคนในครอบครัว
ปรากฏว่ายังมีแม่ของน้องพี่สาวของแม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
หมอยืนยันว่าทำการดูดสเต็มเซลล์จากน้องชายต่อ
ก็ยังคงจะต้องรักษาต่อในการดูดสเต็มเซลล์จากน้องชายต่อไปอีก
สถานการณ์ในวันนั้นเรียกว่าเป็นการบีบหัวใจของคนในครอบครัวนี้เป็นอย่างมาก
เพราะว่าทุกคนต้องแยกกันอยู่เลยนะคะ
ทำได้เพียงโทรเฟสไทม์หากันแบบนี้เท่านั้นเอง
นี่คุณแม่ก็ลงรูปการรักษาแล้วก็อธิบายเป็นขั้นตอนตลอดเลย ช่วงเที่ยงของวันที่
จนตัวน้องชายวัยสี่ขวบเข้าทำการดูดเอาเซลล์ต้นกำเนิดหรือว่าสเต็มเซลล์แล้วก็เลือดเนี่ยประมาณสามร้อยซีซีเสร็จ แล้วก็ย้ายออกจากห้องพักผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากนั้นคุณหมอก็รีบนำสเต็มเซลล์แล้วก็เลือดของลูกชาย
กลับไปที่โรงพยาบาลอีกแห่งเพื่อไปตรวจคัดกรองตรวจเชื้อไวรัส
ปรากฏว่าพบเชื้อไวรัสในกระแสเลือดนะคะ
จึงทำการใส่สเต็มเซลล์เข้าทางสายหลอดเลือดที่หน้าอกของ
ขออภัยคุณผู้ชมค่ะหลังจากตรวจเชื้อไวรัสแล้วนะคะ
ปรากฏว่าไม่พบค่ะไม่พบเชื้อไวรัสในกระแสเลือด
ทีนี้พอไม่พบเชื้อเนี่ยคุณหมอก็นำสเต็มเซลล์นี้
ใส่ทางสายหลอดเลือดที่หน้าอกของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบต่อไป
เพื่อที่จะรักษาผลปรากฏว่าก็ปลอดภัยอะค่ะ
ไม่มีอาการใดๆหลังจากนี้จะเป็นการสร้างเซลล์เม็ดใหม่
เซลล์ใหม่เม็ดเลือดที่จะเพิ่มขึ้นทีละน้อยละน้อย
แต่ก็ต้องติดตามอาการข้างเคียงซึ่งมีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
มีการต้านเซลล์ซึ่งแต่ละคนก็มากน้อยไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไป
หลังจากมีการโพสต์คลิปนี้ออกไปกำลังใจจากชาวเน็ตที่เข้ามาล้นหลาม
บอกว่าเรื่องราวนี้บีบหัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่มากๆเลยนะคะ
ขอให้กำลังใจในการรักษาให้ผ่านไปได้ด้วยดี
แล้วก็ชื่นชมทุกคนในครอบครัวที่เก่งมากๆ
โดยเฉพาะหนูทั้งสองคนเนี่ยค่ะเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ
สิบเก้า นะครับอีก ค่ะให้กำลังใจนะคะ